ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่แหม่มันก็แปลก
เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะครับที่วัดวัดหนึ่งนะครับ
มีคนเมาขี่จักรยานยนต์เข้าไปในวัดวนรอบโบสถ์
วนย้อนสอนแบบเข้ารอบเมนอย่างนั้นด้วย ได้รอบครึ่งฮะ
ไม่รู้อีท่าไหนเซล้มแล้วก็หัวไปกระแทกกับระคังใบใหญ่เลย
โอ้โหคือพระเจ้าเนี่ยนะ ที่ออกมาดูเนี่ยเพราะได้ยินเสียงระคังดัง
แล้วพระท่านบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้ปกติก็ดีหรอก
พอเมาทีไรชอบเข้าไปด่าพระในวัด
ที่หัวไปโขกกับระคังคงเป็นวิบากรรมของเขาละมั้ง
โอ้โห นี่กรรมมันตามทัน กรรมมันตามทันละมั้ง
แต่ก็สงสารนะนะแต่
ก็เมาอะนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวัดท่าข้ามเจริญศรัทธา
ในพื้นที่หมู่สามตะบนท่าข้ามอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเศร้านะครับ
นี่กู้ภัยก็มาช่วยกันคือระคังเห็นอย่างนี้ ทั้งหนาทั้งเหล็กนะ
เนี่ยครับแขวนไว้ที่ต้นไม้นะครับแถวข้างโบสถ์นะครับ
ผู้ที่บาดเจ็บคือนายวิรัติพรมสิริ อายุ สี่สิบแปด ปีนะครับอยู่ในอาการมึนเมา
แล้วก็มีบาดแผลที่ศีรษะรอยถลอกตามร่างกายหลายจุด
นอนร้องด้วยความเจ็บปวดอยู่ใต้ต้นไม้ที่อยู่ใกล้โบสถ์นะครับ
ต้นไม้ต้นนี้มีระคังแขวนเอาไว้นะครับจักรยานยนต์หนึ่งคันล้มอยู่นะฮะ
ลูกศิษย์วัดทั้งพระที่วัดก็ออกมาดูกันเยอะแยะไปหมด
นายวิรัติผู้บาดเจ็บ คือนอกจากจะเจ็บที่ศีรษะหัวแตกแล้วเนี่ย
ยังเมาอย่างหนักพูดจาก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ก็ยังพูด
คือเจ้าหน้าที่ไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นอาการมันเป็นยังไงเหรอ
นายวิรัติบอกว่าตั้งใจจะมาขี่จักรยานยนต์วนรอบโบสถ์สักสามรอบ
แต่หลังจากวนได้แค่รอบครึ่งก็ขี่รถไปชนระคัง
หัวก็เลยแตกเนี่ยแล้วก็เกิดอาการแบบเนี้ย ลูกพี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ชนอะไร ชนชนอะไรอะ
ชนระฆังเหรอ ตัด ตัด รู้เรื่องไหมเนี่ย เมาเหรอ เมา ชนอะไรชนระฆังป่ะ เอกเองเอกเองชนระฆังเหรอ จะได้บอกหมอก็ถูก
ปวดหัวอยู่ แล้วทำไมขี่มอไซค์เข้ามาครับ
นี่เขาจะวนสักสามรอบแล้วก็ขี่ออกไป ได้รอบครึ่ง วนได้รอบครึ่ง รอบครึ่ง
วนมาอย่างนี้แต่นี่วนมาอย่างนี้ย้อนสอน
ย้อนสอนนี่หว่า

นี่หลวงพี่ท่านก็บอกมันย้อนสอนไง
รอบโบสถ์เขาต้องเวียนแบบไม่ใช่รอบเมน
นี่ขี่ทวนเข็มนาฬิกาจากขวาไปซ้าย
จริงต้องตามเข็มนาฬิกาใช่ไหมรอบโบสถ์

ผมว่าถ้าถ้าตามเข็มก็ถ้าจากสภาพนี้ก็คงจะเหมือนกันแหละครับ
ซึ่งพระที่วัดออกมาก็เพราะว่าได้ยินเสียงเนี่ย
ระคังดังกลางวานเลยครับก็เลยออกมาดูกัน

ซึ่งพระที่วัดบอกว่าผู้บาดเจ็บนี่นะนายวิรัตเนี่ย
ปกติถ้าไม่ได้กินเหล้าไม่เมานะ
ก็เป็นคนดีคนหนึ่งแต่ดื่มเหล้าทีไรเป็นแบบนี้ทุกที
บางทีเนี่ยถึงขั้นเดินมาด่าพระในวัดนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่าจะเป็นวิบากรรมหรือเปล่า
จอดมาหาพระ ขี่มาก็มาจอด จอดตามกุฏิอะนะ อันนี้ขี่วน มันเป็นวิธีวิวิบากกรรมของมัน
แต่จักรยานยนต์นี่ไม่ใช่ของผู้บาดเจ็บนะครับ
จักรยานยนต์เป็นของนายวิทยาบุญซ้อนอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
ซึ่งเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่า
เช้าวันนี้ตัวเองก็ขี่จักรยานยนต์ไปส่งหลานที่โรงเรียน
แล้วก็ขี่รถเข้ามาในวัดเจอนายวิรัติเนี่ยเมาอยู่แล้วนะ
ขอยืมรถจักรยานยนต์บอกว่าจะไปหาหลวงพ่อรูปหนึ่ง
ก็ให้ไปค่ะแต่ไม่คิดว่าจะไปขี่รถวนรอบโบสถ์นะฮะ

หลังเกิดเหตุก็พบว่ารถจักรยานยนต์ก็พังเสียหายด้วย
เพราะว่าชนทั้งกำแพงโบสถ์ชนทั้งระคังตรงนั้นนะครับ
ระหว่างกู้ภัยเข็นเปรย์นำตัวขึ้นรถนี่
นายวิรัตินี่ก็ยกมือพนมเลยนะไม่ได้ขอบคุณกู้ภัยนะ
บอกได้ยินเสียงพระสวด ยังแว่วอยู่
แว่วอยู่ อ่า ระมัดระวังนะฮะ ดื่มเหล้าไม่ช่วยอะไรเลย นะคะ